คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ยเรานำเสนอไป
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้พูดถึงวันที่ห้าธันวาคม
ยืนยันว่าจะยังคงเป็นวันหยุดราชการ ครับ

วันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่เก้า

ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ออกมาชี้แจงชัดๆอีกครั้งหนึ่งบอกว่าวันที่ห้าธันวาคมยังคงเป็นวันหยุดราชการจริงๆแต่การเรียกชื่อวันเดี๋ยวรอความชัดเจนจากสำนักพระราชวังก่อนค่ะ
พันเอกหญิงทักษดาสังขจันทร์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงความเข้าใจคลาดเคลื่อนในการเรียกชื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่มีมติคณะรัฐมนตรีออกมานะคะ แต่เป็นเพียงการพูดคุยในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ว่าในปีนี้วันที่ ห้า ธันวาคมยังคงเป็นวันหยุดราชการ
โดยทางสำนักพระราชวังจะคงมีการจัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวาย และมีพิธีพระราชทานสถาปนาเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์แก่พระสังฆาธิการ
ส่วนกิจกรรมของประชาชนสามารถทำบุญตักบาตรและทำความดีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ในส่วนของหน่วยงานราชการและภาคเอกชนที่จะทำปฏิทินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ขอให้รอความชัดเจนในการเรียกชื่อวันที่ ห้า ธันวาคมก่อนนะคะ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ โดยปีนี้รัฐบาลจะไม่มีการจัดงานสโมสรสันนิบาตที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
คุณผู้ชมคะมาดูตัวเลขการลงนามแสดงความอาลัยณวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน มีจำนวนกว่า ห้าหมื่นสามพัน คนนะคะ
ยอดสะสมลงนามแสดงความอาลัยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมจำนวนกว่า แปดล้านแปดแสนคน
ส่วนกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า ณ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
กิจกรรมสวดอภิษฐรรมมีผู้เข้าร่วมจำนวนกว่า สี่หมื่นสามพัน คน
ยอดสะสมผู้ร่วมกิจกรรมสวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมมีจำนวนกว่า สิบล้านเก้าแสนคน
ส่วนกิจกรรมอื่นๆค่ะ ณ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน จำนวนกว่า สี่แสนสี่พัน คน
และยอดสะสมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม มีจำนวนกว่า สี่ล้านห้าแสนคนนะคะ